เช่นเดียวกับหนุ่มคนนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มแบงค์นะคะลิเกดังสอนรามน้ำเพชรนะคะ
อย่างที่ทราบค่ะก่อนหน้านี้นะเขาจัดคอนเสิร์ตค่ะเป็นไลฟ์สดนะคะ
คอนเสิร์ตรวมใจให้สู้ภัยโควิดค่ะ
ก็มีบรรดาแม่ยกแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยก็มาร่วมปันเงินค่ะ
สมทบทุนค่ะโดยได้ยอดบริจาคทั้งหมดนะคะ
วันนี้เลยนะคะเจ้าตัวจึงขอมอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ
จำนวนหนึ่งแสนบาทนะคะเพื่อสู่อุปกรณ์ทางการแพทย์
สำหรับต้านเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
พร้อมกับแบ่งให้กับโรงพยาบาลจังหวัดตากแล้วก็อีกหลายภาคส่วนเลยค่ะ
ยอดที่มอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎจำนวนหนึ่งแสนบาทครับ
เพื่อ ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับต้านโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็อีกยอดหนึ่งก็จะซื้อเป็นอุปกรณ์ดูดเสมหะ
มอบให้กับโรงพยาบาลสามเงาทางจังหวัดตากครับ
แล้วก็ยังมียอดอื่นอีกมันก็ได้กระจายครับ
เพื่อที่จะให้ได้ทำบุญในหลายรูปแบบ
แล้วก็ได้ช่วยเหลือกันในหลายภาคส่วน
เป็นการให้กำลังใจที่ดีที่สุด
ครับที่เราจะได้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปพร้อมกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรด้วยนะคะ เห็นบอกว่างานลิกงลิเกมหรสพ
ต่างๆก็งดเว้นไปหมดเนาะ ใช่ถูกต้องแล้วแต่ว่าก็ยังไม่วายนะมีน้ำใจหยิบยื่นน้ำใจให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ